จริงแล้วหนูเป็น มีมีโรคส่วนตัวค่ะเป็น พาหะ
ว่าตัวเองจะต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติ

อยากอยากแบบชอบชอบพวกนาฏศิลป์อะไรอย่างนี้มากกว่า

ถ้าตอนเด็กๆไม่ได้ ไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือว่า มา ไม่มี ภาพฝัน

อยากอยากแบบชอบชอบพวกนาฏศิลป์อะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
แต่ว่าเวลาที่เราเลิกเลิกเรียนอะไรเงี้ย
ก็อยากที่จะแบบไปไปรำไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ว่ามันช่วงเวลาที่เราจะต้องฝึกกลับมาแล้วก็ต้องซ้อมอะค่ะ
มันก็เลยแบบอยู่สายอยู่เลทไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม
ในมุมลึกๆแล้วอะก็ชอบนาฏศิลป์
ชอบแบบเวลาแบบมีลีดเดอร์อะไรอย่างนี้ก็จะชอบดูเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่เราก็ไม่ได้มองว่าเราจะต้องมาเป็นนักกีฬา ทีมชาติ
หรือว่า เป็นมือหนึ่งของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ไม่ได้คิดเพราะว่าเราเราก็ไม่
คือเราไม่รู้อนาคตตัวเองว่าเราจะสามารถเป็นไปได้ไหม
แล้วก็รวมถึงเราก็ไม่ได้แบบพ่อแม่เป็นนักแบดมาก่อนหรืออะไรเงี้ย
คือพ่อแม่ก็เป็นคนปกติธรรมดาค่ะ
ก็พ่อแม่ก็ไม่ได้มีก็เหมือนทำงานหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างนั้นมากกว่า

คือคนเราเลือกเกิดไม่ได้อะค่ะ
คนรอบๆข้างที่เขามาตีแบดเขาก็มีฐานะที่โอเคอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วตัวหนูเองก็ อยากที่จะมีแบบเพื่อนๆเขา อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าก็คือคนเราเลือกเกิดไม่ได้อะค่ะ
ก็รู้สึกดีตรงที่ว่าเราก็ยังยังที่พยายามอดทน
แล้วก็ไม่ได้แบบไปรบกวนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ในการที่เราเล่นแบดมินตัน
ก็คือพ่อแม่ก็พยายามเลี้ยงเราเท่าที่พ่อแม่ไหว
แต่ว่าตัวเราเองก็พยายามเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคือสิ่งที่สภาพแวดล้อมหนูคือคนที่เขาแบบมีมีเงินอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้หนูแบบรู้สึกว่าเราอยากเป็นเหมือนเขาอยาก active ตัวเอง ครับ
แล้วตอนนั้นหนูเองก็เหมือนเรียนแล้วก็กลับมาเล่นกีฬา
ก็คือเล่นแบดตอนนั้นอุปกรณ์แต่ละอย่างก็แทบจะแบบ
ได้มาจากพี่ที่เขาใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็เปลี่ยนแล้วก็หนูก็ใช้ไม้แบตที่เขาเคยใช้แล้วอะไรอย่างนี้มากกว่า
แล้วก็รวมรองเท้าแบตตอนนั้นก็ไม่ได้แบบมีรองเท้าที่ดีหรือสวยหรืออะไรเงี้ย
ก็ใช้เป็นรองเท้าพละที่แบบโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็พยายามสนุกไปกับมันแล้วก็พยายามมีระเบียบกับตัวเอง
อาจจะเป็นเพราะคนรอบข้างอย่างผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เขาเข้มกับเราเขาอยากให้เรามีระเบียบวินัยมากกว่า
เหมือนแบบแล้วตัวหนูเองหนูก็กลัวกลัวแม่ปุกด้วยค่ะ
ก็เลย ใช่ก็เหมือนแบบเขาก็จะบอกให้ซ้อมอะไรอย่าง เงี้ย ใช่ไหม อืม
แม่ปูก็คือแม่อีกหนึ่งคนในชีวิตของใช่
ที่ดูแลพ่อแม่หนูตั้งแต่ ตั้งแต่เด็ก
ถือว่าพ่อแม่เด็กตั้งแต่ยังไม่มีเมย์อะค่ะ

ก็คิดว่าถ้าไม่มีแม่ปุกก็คงไม่มีเมย์ในวันนี้เหมือนกัน
เพราะว่าก็คงเป็นลูกคนงานธรรมดา
หรือที่แบบเรียนหนังสือปกติอะค่ะ ครับ
จริงๆจำวันที่สหพันธ์แบดมินตันประกาศชื่อเมรัชนก

จริงตอนนั้นหนูไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องเป็นมือหนึ่งโลก
แต่ด้วยผลงานของตัวเองณ ตอนนั้นอืม

Ranking คะแนนสะสมอะไรเงี้ยค่ะสิบ

มันมันมันขึ้นไป

ถ้าพูดถึงว่าตอนนั้นเรามองไหมว่า

ก็ไม่ได้มองคิดว่าทุกครั้งที่ลงสนาม

แล้วก็อยากจะชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เรียนรู้อะไรมั่งบนบนอันดับหนึ่ง

หนูรู้สึกว่าไม่อยากเป็นมือหนึ่ง

ที่จะทำผลงานให้ดีกว่าคนอื่นๆ

หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ ว่าการที่เราเป็นมือหนึ่งโลก อืม

เราเป็นตั้งมือหนึ่งทำไมต้องมาแพ้มือต่ำ
อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะมีเสียงแบบนี้
มากกว่า แต่เพียงแค่ว่า ครับ

คือเรายิ่งโตขึ้นเราก็รู้ว่า

ก็ดีใจนะคะที่สามารถขึ้นไปเป็นมือหนึ่งโลกได้

การที่จะไม่ให้คน

คะแนนที่หนูทิ้งห่างจาก
เบอร์สองก็ ไม่กี่ร้อยเองค่ะ

ป้องกันรายการต่อไป
ไม่ได้ก็โอกาสที่
World Ranking เราจะตกลงมามันก็มีโอกาสอยู่แล้ว

มีบ้างค่ะ ที่เราก็ไม่อยากจะ อืม

ณตอนนี้มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าแบบ

กดดันไหมครับเวลาคนไทย

เราก็อยากจะชนะแล้วกลายเป็นว่ามันเป็น

การที่เรากดดันตัวเองฟอร์มการเล่นบางที

เราต้องการหรืออะไรเงี้ยมันก็รู้สึก

ก็พยายามเรียนรู้กับมันแล้วก็พยายาม

แล้วบวกกับเราไม่ดีด้วยก็

เราจะชนะทุกสนามมันก็

พลังใจจากประชาชนที่ที่ที่ให้มี

กดดันกับเสียงเหล่านี้บ้างไหม

มันก็ส่วนหนึ่งที่กดดัน
แต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็อยู่ที่ตัวเราเอง

จริงๆแล้ว หลาย
รายการที่ผ่านมามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ
กองเชียร์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับ อืม

มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา
ไปไม่ถึงฝันแล้ว ก็ อ่า

ส่วนมากก็น่าจะเป็นกำลังใจให้เราแบบ
ไปถึงฝันมากกว่าค่ะ ค่ะ

โทษค่ะ จริงเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ?

อะไรเงี้ย เหรอคะ อะไรค่ะถึงแม้โค้ชจะ

ชัยชนะอยู่กับเราไม่นาน
เวลาพ่ายแพ้เสียใจได้ก็ไม่นานอีก

เพราะว่าเราจะต้องแข่งทุกๆเดือนอยู่แล้วค่ะ
คือโค้ชก็พยายามที่จะ เอ่อให้เรามองมองโลก

ไม่ได้ว่าเราจะต้องมองถึงผลลัพธ์อย่างเดียว

หรือว่ามีความสุขกับมัน ไป
เขาเรียกอะไรเหมือนตลอด หรือนาน เกินตลอดนานๆยาวนานยึดติด

เหมือนเราต้องเริ่มใหม่เหมือนเหมือนเหมือนเดิมอะค่ะ ทุกครั้งที่
ชนะเมย์ก็จะก้มไหว้หรือว่าโค้งไหว้ ตลอดเลยความรู้สึกนั้นหรือว่าวิธีทำความ เคารพอย่างนี้มา ใช่ใช่ค่ะค่ะก็ อาจ

เป็นมันการดีใจของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแต่ของหนูก็จะเป็นแบบแบบไหว้มากกว่า
ฝรั่งหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าคู่แข่งขันถ้าฝรั่ง บางคนแบบหูดีใจบ

ก็มี แบบ ยับยั้ง ไม่ได้ ใช่ค่ะ ซึ่งเปลืองมากเออ เวลาว่ายไปรอบทิศทางในฝรั่งหรือว่าคู่แข่งขันหรือคนก็

ค่ะมากกว่าค่ะ

เป็น พาหะ ทาลัสซีเมียมันก็เลยทำให้

รืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ วันนี้ไม่ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม

การที่เราออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย

มันก็ไม่เกี่ยวกับ พาหะค่ะ
เกี่ยวกับจิตใจเรามากกว่าว่าเราจะสู้กับตัวเองได้ไหม

ฉกฉวยอะไรจากชีวิตเราไปใช่ไหมครับ?

อย่างมมมต้น ช่วงมสามเรียนจบอะไรเงี้ยอืม
ปิดเทอมเราจะต้องมีกินหมูกระทะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ปฏิเสธเพื่อน

โอ้เรื่องใหญ่เลย
หนูก็บอกว่าเฮ้ยไปไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยซื้อมากินที่โรงเรียนได้ไหม
แต่ว่าเพื่อนก็โอเคเพื่อนเข้าใจค่ะ
เพราะบางทีหนูไปต่างประเทศหนูก็ซื้อพวก ที่ติดตู้ เย็นมาให้เพื่อน อ่า

นี่คือสิ่งที่ฝังใจเราก็คือ ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนไม่ได้แล้วปฏิเสธเพื่อน เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ สำหรับเมรัชนก ใช่ ค่ะก็ แต่เพื่อน เข้าใจ เพื่อน
อายุ ยี่สิบสี่ เรื่องเกี่ยวกับความรัก

เป็น นักกีฬาอย่างนี้ค่ะ

จริงมันก็มีก็มีส่วนหนึ่งตรงที่ว่าเออ

แต่ว่าสิ่งที่บางทีถ้าสมมติมันมีทะเลาะกันหรืออะไรคิดมากอะไร เงี้ย อืม

หนูก็อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี
ก็โฟกัสไปเรื่องความรักก็ เป็นเรื่องรอง ใช่
ถ้าพูดถึงแบดกับความรักก็คงจะให้แบดมากกว่า
เพราะว่าตอนนี้เรามีโอกาส

สเปคหนุ่มๆของเมย์เป็นยังไงบ้างคะ

ก็ดูโอเคไม่ไม่สูงเกินไป

แต่ตอน นี้ก็มีดาราหน้าใหม่หลายๆคน เบียร์
ก็มีทั้งพี่เจมส์จีพี่เกรซ

บางคนก็มาเก่งตอนช่วง สามสิบ ต้นๆนะ คะก็ อืม

หนูก็เพียงแค่ว่าพยายาม รักษาสภาพ
ร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็รวมถึงพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ดีค่ะ ครับ
ก็ไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องจบโอลิมปิกที่จะถึงเนี่ย

เพียงแค่ว่าอยากที่จะ ทำชื่อเสียงให้ให้ได้ดีที่สุด

จริงก็คงจะเป็นโค้ชมากกว่าค่ะ
เพราะว่าน่าจะเป็นอาชีพที่ดีที่สุดในการที่เราเลิกเล่นอะ
เราเป็นนักกีฬาที่ดีแล้วการที่เราจะเป็นโค้ชมันก็
ตอนนั้นก็ประสบการณ์คงจะต้องเหมือนเริ่มใหม่อีกที
เหมือน กับเราที่เราจะต้องเหมือนเราเริ่มเล่นแบดมากกว่าอืมอืม
เพราะว่าบทบาทและหน้าที่มันก็ต่างกันออกไปอะค่ะ
พูดอะไรกับแฟนเมย์หรือว่าคนที่เห็นเมย์เป็นไอดอลนะคะ
อยากจะเป็นเหมือนเมรัชนกนี่ต้องทำยังไงคะ ค่ะ
ก็อยากฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยนะคะ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์เมย์แล้วก็
รวมถึงก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆกีฬา
หรือว่าใครที่ยังมีความฝันค่ะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ
ก็อย่าลืมให้กำลังใจเมกันเยอะๆค่ะ
วันนี้ยินดีที่ได้คุยกันนะคะ ก่อนจบร้องเพลงเป็นไหมคะ? ค่ะ